ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันสกุณาสารนัน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ
ดิฉันขออภิปรายสนับสนุนนโยบายด้านการเกษตรของรัฐบาลค่ะ
ท่านประธานค่ะปัญหาความยากจนของเกษตรกรไทย
เป็นปัญหาที่ทุกภาคการเมืองจะหยิบยกขึ้นมาทำนโยบาย
ในช่วงการหาคะแนนเสียงตลอดมาค่ะ
พูดกันทุกพัก ทุกครั้งด้วยใน ในรอบที่หาเสียงนะคะ
แต่ดูเหมือนว่ายิ่งพูดปัญหาภาคการเกษตรก็ยิ่งเพิ่มพูนค่ะ
ท่านประธานค่ะข้อมูลสถิติตัวเลขต่าง
สะท้อนสถานการณ์ความยากลำบากของเกษตรกรไทย
มีให้เห็นมากมายจากหลายองค์กรค่ะ
แต่เมื่อหันมาดูความจริงรอบตัว

ก็ยิ่งหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าค่ะ
เพราะเมื่อปัญหาเศรษฐกิจเกิดนะคะ

ปัญหาด้านสังคมยาเสพติดอาชญากรรม
ปัญหาเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องที่ซ้ำเติมความทุกข์ยากของเกษตรกรค่ะ
ในรอบเก็บเกี่ยวข้าวที่ผ่านมาค่ะ

เกิดเหตุการณ์จี้ป้นที่เกิดขึ้นกับชาวนาค่ะ
เมื่อชาวนาเก็บเกี่ยวเสร็จก็ขนข้าวไปขาย

ก็ถูกมิจฉาชีพปล้นเอาเงินไปจนหมดค่ะ
เงินขายข้าวจำนวนน้อยนิดค่ะและเป็นเงินเพียงก้อนเดียวของครอบครัว
สำหรับค่าใช้จ่ายตลอดทั้งปีก็ต้องจบลงในวันเก็บเกี่ยวค่ะ
นี่คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของความทุกข์ยากของเกษตรกร
ที่ไม่มีตัวเลขทางสถิติทางสถิติใดๆที่จะสามารถอธิบายความทุกข์แบบนี้ได้ค่ะ
ชีวิตที่ยากลำบากของเกษตรกรเป็นของจริงค่ะ
ที่พบเห็นได้ทั่วไปในยุคนี้
พักเพื่อไทยได้ตระหนักถึงความจริงข้อนี้
เราจึงให้ความสำคัญกับนโยบายเกษตรค่ะ
พักเพื่อไทยได้เคยสร้างภาพจำให้กับเกษตรกร
ว่าเราคือพักที่แก้ปัญหาให้เกษตรกรได้
ในครั้งนี้ดิฉันจึงขอเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ
ได้เฝ้าติดตามการทำงานของรัฐบาล
โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านต้องทำงานหนัก
เพื่อบริหารความคาดหวังของเกษตรกรทั่วประเทศ
ให้เป็นจริงขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่ฉันได้ศึกษาในเอกสารประกอบการแถลงนโยบาย
ก็พบว่าพักเพื่อไทยเสนอแนวทางการแก้ปัญหาด้านการเกษตรเป็นสามระยะนะคะ
ด้วยเวลาที่จำกัดดิฉันขออภิปรายเฉพาะระยะเร่งด่วนและระยะกลางค่ะ
นั่นก็คือการพักหนี้และการสร้างรายได้ใหม่ค่ะ
โครงการพักหนี้คือการลดภาระการเงินให้เกษตรกรได้มีเงินไปลงทุน
ได้พักหนี้สามปีคือรัฐบาลให้โอกาสสามปี
ท่านประธานค่ะการพักหนี้ที่อยู่บนความเสี่ยงอย่างน้อยสามข้อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศต้นทุนปัจจัยการผลิต
ราคาพืชผลการเกษตรที่มีความผันผวนตลอดเวลา
หากเราเอาชนะมันไม่ได้การพักหนี้เกษตรกรก็ไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะ
ดังนั้นโครงการพักชำระหนี้จึงเป็นเพียงการสร้างโอกาส
แต่หัวใจการแก้ปัญหาคือการพาเกษตรกรสร้างรายได้ค่ะ
และรายได้นั้นต้องเกิดขึ้นอย่างก้าวกระโดดเพื่อข้ามความเสี่ยงเหล่านั้น
และที่สำคัญต้องทำให้สำเร็จภายในสามปี
นี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายของรัฐบาลค่ะ

โครงการพักชำระหนี้ก็เป็นเพียงโครงการที่ชะลอความตายไปอีกสามปี
แล้วปัญหาทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ

นี่คือสถานการณ์ภาคการผลิตของประเทศไทย
วันนี้ผลิตภาพของเราต่ำกว่าทุกๆประเทศรวมลาวเขมรและพม่านะคะ
ดังนั้นการผลิตแบบเดิมปลูกแบบเดิมเก็บเกี่ยวแบบเดิม
จึงไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถทำต่อไปได้อีกแล้วค่ะ
แล้วเราจะพลิกฟื้นภาคการเกษตรไทยได้อย่างไร

เรามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนการทำเกษตร
จากที่เป็นแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรสมัยใหม่
ด้วยวิธีการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
ตลาดนำเราต้องทำและปลูกในสิ่งที่ตลาดต้องการค่ะ
มีพืชหลายตัวที่เราต้องนำเข้าทั้งที่เราก็ปลูกเองได้อย่างเช่นถั่วเหลืองค่ะ

อกจากนี้ยังมีเรื่องการประสุทธิ์ยังมีเรื่องผลไม้มูลค่าสูง
เช่นทุเรียนที่ยังเป็นโอกาสของเกษตรกร
ข้อสองนวัตกรรมเสริมคือต้องทำด้วยนวัตกรรมค่ะ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกเราวันนี้แข่งขันกันด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ปัญหาความยากจนของประเทศจีนก็แก้ไขให้หมดไป
ด้วยการนำเอานวัตกรรมเข้าไปใช้ค่ะ
การเกษตรไทยก็เช่นเดียวกัน
ดิฉันขอเสนอแนะเรื่องการใช้นวัตกรรมเป็นสามระดับค่ะ
นวัตกรรมการยกคุณภาพมาตรฐานผลผลิตการเกษตรค่ะ
เรื่องนี้เราต้องเพิ่มผลผลิตต่อไล่ให้มากขึ้น
สองเราต้องปรับปรุงคุณภาพผลผลิตให้มีคุณภาพมาตรฐาน
เพื่อได้ราคาต่อหน่วยมากขึ้นค่ะ
เราต้องเปลี่ยนเกษตรแบบดั้งเดิมเป็นเกษตรแบบประณีต
ปรับกระบวนการผลิตปรับปรุงสายพันธุ์
ปรับวิธีเก็บเกี่ยวปรับวิธีการเก็บรักษา
วันนี้ภาคการผลิตของไทยตกต่ำมากที่สุดค่ะ
รัฐบาลต้องวางเป้าในคันนี้ให้สินค้าเกษตรหลักข้าวยางปาล์มมันอ้อย
ต้องเพิ่มผลิตภาพของพืชเหล่านี้ไม่น้อยกว่าสองเท่าค่ะ
ข้อสองค่ะนวัตกรรมในการแปรรูป
หากเราต้องการรายได้ที่มากขึ้น
ถ้าเรานำมาแปรรูปก็จะเป็นของดีราคาแพง
และยังยืดอายุการขายได้อีก
ในขั้นแปรรูปนี้เราต้องเพิ่มราคาให้ได้อย่างน้อยห้าเท่าค่ะ
ต่อไปค่ะนวัตกรรมด้านการสร้างมูลค่าใหม่
การทำสารสกัดและผลิตภัณฑ์จากสารสกัด
จะทำให้สินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ
ในขั้นนี้เราจะไม่ขายสินค้าเกษตรเป็นสินค้าเกษตรอีกต่อไป
เราจะขายเป็นสารสกัดค่ะ
เราปลูกขมิ้นเพื่อขายเคอร์คูมิน
ทำไมเราต้องจำกัดการเกษตรให้เป็นแค่เรื่องสินค้าเกษตร
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ

เช่นต้นคามจากชนบทจะถูกเปลี่ยนไปเป็นของใช้ในโรงแรมหรูค่ะ
ผักพื้นถิ่นในท้องนาจะถูกนำมาเป็นเมนูในภัตตาคารใหญ่
สีและกลิ่นจากธรรมชาติจะเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมแฟชั่นน้ำหอมสุขภาพและความงาม
นี่คือสี่ขั้นตอนซึ่งจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่และรายได้ใหม่ของภาคเกษตรค่ะ
รายได้นี้จะมากพอที่จะเอาชนะความเสี่ยงจากสภาพดินฟ้าอากาศจากราคาปุ๋ยราคาน้ำมันราคาพืชผลเกษตรที่แปรปรวน
เมื่อมาถึงจุดนี้เกษตรกรจะไม่ยากจนเพราะความเสี่ยงเหล่านี้อีกต่อไปค่ะ
การสร้างรายได้เป็นวลีสั้นๆ แต่ต้องอาศัยการปฏิบัติที่ละเอียดและแม่นยำ
เราต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูง การตลาด การสร้างแบรนด์ และการบริหารแบบใหม่ค่ะ
ดังนั้นความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้
รัฐบาลต้องดำเนินการอย่างน้อย สาม อย่างต่อไปนี้
รัฐบาลต้องลุกมาเป็นเจ้าภาพ
มิฉะนั้นแล้วนะคะการทำงานข้ามกระทรวงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างจริงจังค่ะ
งบประมาณต้องเพียงพอและต่อเนื่อง
นอกจากนี้งบประมาณต้องใช้บูรณาการข้ามกระทรวงให้ได้ค่ะ
เพื่อความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ต้องเริ่มด้วยการทำต้นแบบ
ความสำเร็จของนโยบายสำคัญสำคัญของพรรคเพื่อไทยในอดีต
ก็สำเร็จด้วยต้นแบบค่ะ
เมื่อต้นแบบสำเร็จการกระจายขยายผลไปยังพื้นที่ใหม่ทั่วประเทศ

ดิฉันจึงขอเสนอให้รัฐบาลนี้เลือกพื้นที่จากสี่ภาค
เพื่อทำเมืองต้นแบบนวัตกรรมด้านการเกษตร
เพื่อเป้าหมายสร้างรายได้ใหม่ให้เกิดขึ้น
เรื่องนี้ต้องทำทันทีค่ะ
ประเทศไทยมีศักยภาพหลายเรื่อง
เรารอการพัฒนา ประเทศเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ เรามีพื้นที่เรามีเกษตรกรเรามีความรู้ เรามีตลาดที่รอรับอยู่ค่ะ
เหลือเพียงการจัดการที่จะหยิบสิ่งเหล่านี้มาแปรเปลี่ยนเป็นรายได้
ดิฉันแน่ใจว่าภายในหกเดือนเราจะเห็นความสำเร็จของเมืองต้นแบบนี้
และหลังจากนั้นความสำเร็จก็จะสามารถกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆได้

หากทำได้เช่นนี้ภายในสามปีรายได้เกษตรกรจะเพิ่มขึ้นสามเท่า
อย่างยั่งยืนตามที่ตั้งเป้าหมายไว้อย่างแน่นอนค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันได้อภิปรายมาทั้งหมดนี้
คือความหมายและแนวทางปฏิบัติของโครงการพักชำระหนี้สามปีและการสร้างรายได้ใหม่
ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของนโยบายเกษตรของรัฐบาล
แต่เพียงเท่านี้ก็น่าจะทำให้ประชาชนและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนแห่งนี้นะคะ
ได้เห็นภาพความสำเร็จของภาคเกษตรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้